ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้า

ยกพวกตีกันที่ซอยสุขุมวิทย์
นะครับคือซอยเนี้ยวินที่เขามีปัญหากันเนี่ย
สองวินวินหนึ่งคืออยู่ที่ซอยอุดมศุกร์
ซอยหนึ่งอยู่ตรงถนนเลยนะครับ
ฝั่งตรงข้ามมีแบงค์ไทยพาณิชย์ ค่ะ

คือจากข้อมูลในขณะนี้ก็คือ
เขาจดทะเบียนขึ้นวินกับสำนักงานเขตบางนาอย่างถูกต้อง
แต่ไอ้จุดที่เป็นสถานที่วินเนี่ยเขาอยู่อีกจุดหนึ่ง
อืมแต่เขามาตั้งข้างหน้าถนนค่ะซึ่งมันก็ไม่ถูกหรอก
แต่ถ้าถามว่าขึ้นทะเบียนไว้ไหมขึ้นทะเบียนอืม
แต่ฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยอันนี้เขาเป็นวินใหม่เพิ่งมาขึ้น
เขาบอกพยายามจะขอขึ้นทะเบียนแต่ว่าขึ้นทะเบียนไม่ได้
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับวินอุดมศุกร์ซอยหนึ่งมันใกล้กันเกินไป
กฎหมายเขากำหนดไว้ว่าห้ามใกล้กัน แต่เขาก็ไม่อยากมาอยู่
วินซอยอุดมศุกร์หนึ่งอืมเพราะตรงเนี้ยมีหัวหน้าวินค่ะ
ชื่อว่านายประมุก เก็บค่าที่จะอยู่ด้วยกันในวินเนี่ย
ไม่รวมค่าแรกเข้าค่าเสื้อวงเสื้อวินอะไรนะ ใครจะอยู่วินนี้ต้องจ่ายเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคัน
โอ้โหแล้วในวินนี้มีไม่รู้กี่คันนะหลายสิบคันบางคนบอกเป็นหลักร้อยคันนะ
เขาบอกสองร้อยกว่าคันคุณเขียนมาสอน ผมเอาเอาแบบกลมๆเนี่ยสองร้อยเนี่ย
คูณสามพันห้าเข้าไปเนี่ยนี่ผมกดเครื่องคิดเลขไม่ผิดนะ อืม
เจ็ดแสนนะค่ะนายประมุกหัวหน้าวินเนี่ยถ้าเป็นตามที่เขาว่านะ
เดือนละเจ็ดแสนนะ แต่ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะ อืม
เอาเป็นว่าทางฝั่งวินแบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยชื่อแบงค์เขา
พอดีไปอยู่ตรงนั้นแบงค์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยหรอก บอกว่าที่มันตีกันเนี่ย
วันนั้นเนี่ยลุยกันขนาดเนี้ยเอากันแทบเป็นแทบตายเนี่ย
มันมีปัญหากันมานานแล้วเพราะทางฝั่งวินอุดมศุกร์หนึ่งตรงเนี้ย
เขาก็หาเรื่องมาตลอดอยากให้ทางฝั่งตรงข้าม
ทางฝั่งวินแบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ยยุบวิน
ถ้าไม่มีวินเถื่อนตรงนี้ คนที่อยู่ตรงนั้นแล้วอยากทำมาหากิน
เป็นจักรยานยนต์รับจ้างจะได้มาอยู่กับเขาให้หมด
พอมาอยู่กับเขาแล้วอะไรตามมาฮะ เงินก็ได้เพิ่มขึ้น
แต่จริงแล้วกฎหมายก็กำหนดนะว่าในหนึ่งวินได้มากน้อยขนาดไหนจำนวนรถจักรยานยนต์น่ะ
แล้วมาทำแบบนี้ลักษณะเป็นมาเฟียเก็บค่าคุ้มครองแบบนี้มันไม่ได้อยู่แล้ว
โหเป็นสองสามร้อยคันแบบนี้แล้วมาเก็บตังค์แบบนี้มันผิดอะ
นวนคนที่จะมาขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่เหลือก็อยู่กับฝ่ายอื่นแล้วทางเขาก็ไม่รู้แล้วว่าจะมาฟงไม่มาเฟียจะอะไรยังไงเนี่ย อืมแต่จดทะเบียนวินเนี่ยนอกจากต้องแจ้งเรื่องของพื้นที่ในการตั้งวิน
คนที่จะมาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย

แต่เนี่ยไม่รู้ขึ้นทะเบียนกันถูกครบทุกคนหรือเปล่าไง

คนที่ร่วมกันก่อเหตุในวันนั้น
ก็ถูกออกหมายจับแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปหลายคน

แต่คนสำคัญก็คือ
นายประมุกวิเชียนดิหลกกุล
หัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ในคลิปจากภาพต่างในหลายมุมเนี่ย
จะเห็นว่านายประมุกถูกคนเข้าไปรุมกระหน่ำซัมเมอร์เซล อืม ถูกรุมตีอะค่ะแล้วก็เคยไปคุยกับแม่ของนายประมุขนี่นี่ภาพนี้นะคะแม่ ก็บอกเอาก็ลูกชายเขา อ่า

ว่าถูกรุมตีตอนนี้ศีรษะยังโอ้โหยังเจ็บอยู่เลยยังรักษาตัวอยู่

แล้วที่ถูกผู้ชายเสื้อแดงเอาค้อนฟาดเข้าไปเนี่ย
อันนี้คือหนุ่มเคอรี่อะอืม
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอะค่ะนะครับ
ก็ก่อนจะไปถูกยิงเสียชีวิตก็ไปร่วมตีด้วย

ลายขวางเนี่ยเขียวเข้มเนี่ยนะฮะ
คือต้องตรวจสอบเพราะว่าตกลงแล้วนายประมุก
เป็นต้นเหตุที่พยายามยั่วยุ
แล้วก็ซ่องสุมกำลังเพื่อจะไปตีกับอีกฝั่ง

แล้วทำตัวเป็นมาเฟียผู้มีอิทธิพล
เก็บค่าคุ้มครองเก็บเงินจากวินจริงหรือไม่

วันนี้ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบครับ
เอาหมายค้นของศาลไปที่บ้านของนายประมุก

อยู่ในพื้นที่ซอยอุดมศุกร์๒๖แยก๒๗

แพงค่ะบ้านหลังเบลอเนี่ย
โอ้โห คือ
ก็เขาอาจจะรวยมาแต่ดั้งแต่เดิมของเขาอยู่แล้วก็ได้
ใช่ไหมเป็นบ้านพ่อบ้านแม่เขานี่นะครับ

วันนี้ก็ต้องการจะไปหาตัวผู้ต้องหาด้วย

แล้วก็จะไปหาพยานหลักฐานต่างนะครับ

พลตมตรีมงคลวรุณโนภูมิครับการ

สาเหตุที่มาตรวจค้นบ้านหลังนี้
เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ตรวจค้นมาแล้วหลายจุดทั้งบ้านที่นายประมุกเคยไปหลบซ่อนตัวหลังเกิดเรื่อง
ที่โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ไปรักษาอาการบาดเจ็บก็ไม่เจอตัว
สอบถามคนในบ้านบอกว่าไม่รู้ว่านายประมุกอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
รู้แค่ว่ากำลังไปพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่ถูกทำร้ายอยู่
แล้วก็มีทนายความคอยดูแลเรื่องคดีให้อยู่
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอให้ออกมามอบตัวกับตำรวจ
ค้นในบ้านทั้งหมดแล้วทั้ง ทุกทุกชั้นทุกที่นะครับ
ไม่ไม่ประกบพบ สิ่งที่เราต้องการมาในวันนี้
ก็คงจะต้องดำเนินการต่อ
ก็หาเป้าหมาย หรือ ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ต่อไปครับ
บ้านหลังที่เราไป ก็ทราบว่าตอนนี้ก็ไม่อยู่นะฮะ
ที่เราเช็คที่เคยไปวันแรกนะฮะวันวันเมื่อวันอาทิตย์นะฮะ

เผื่อว่าเขาเอาของที่ผิดกฎหมายอะไรมาฝากไว้ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เขาหรือเปล่านะครับ
หรืออาจจะมาพักกับพ่อแม่เขานะครับ เราก็เลยไปขอหมาย
มอบตัวเนี่ยแปลว่าถ้าสมมติว่าเจอที่ไหนก็จับที่นั่นใช่ไหม

ส่วนแม่ของนายประมุกวันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะฮะอืม
เมื่อวานยังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเยอะเลย
วันนี้ไม่ขอให้สัมภาษณ์แต่มีรายงานข่าวว่าไปให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่ง
บอกว่าแหมที่ เห็นมีเงินมีทองอะไรเนี่ยคือเมื่อก่อนก็ยอมรับแหละว่าเคยทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับบ่อนอะไรพวกนี้
แต่ว่าเลิกหมดแล้วลูกชายตอนนี้ก็มาเนี่ยดูแลวินจักรยานยนต์รับจ้างอย่างเดียวนะครับ
วันนี้ได้คุยกับน้องชายของนายประมุกนะฮะทีมข่าวของเราได้คุยกับนายพร้อมพงศ์วิเชียนดิหลกกุล
เพราะมันมีกระแสข่าวว่าความจริงแล้วที่ทะเลาะกันสองวินเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
วินที่เพิ่งขึ้นใหม่เนี่ยวินตรงธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย
นายพร้อมพงศ์น้องชายนายประมุกเนี่ยเป็นคนดูแล แล้วน้องกับพี่ขัดแย้งขัดผลประโยชน์กันเอง
ซึ่งนายพร้อมพงศ์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับเขาไม่ได้เป็นคนคุมวินหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
แล้วก็ไม่เคยขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์อะไรกับพี่ชาย
ไม่จริงครับถ้าถ้าเป็นของผมจริงเนี่ยผมก็น่าจะคุมลูกน้องผมอยู่โดยที่ว่าไม่ไม่น่าจะให้ลูกน้องไปตีพี่ชายได้ถึงขนาดนั้นนะนะ ถ้า
ถ้าผมทำได้ถึงขนาดนั้นคุณคิดเอาล่ะพ่อแม่ผมเล่นผมตายแน่
คือผมถูกเลี้ยงมาด้วยกันถึงจะมีปากเสียงกันหรือทะเลาะกันเนี่ยมันก็เคลียร์กันได้ในในในแต่ละครอบครัวนะครับ
เพราะแต่ละครอบครัวเนี่ยพูดตรงว่ามันก็มีปากเสียงกันทุกครอบครัว แต่เรื่องกระทำถึงกระทั่งว่าจะสั่งให้ใครไปตีพี่หรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันถูกต้องแล้ว
อืมค่ะแต่ว่าทางพี่รู้จักกับทางวินหน้าไทยพาณิชย์ไหมคะ
ใช่ถูกต้องรู้จัก ส่วนพี่ชายจะไม่ค่อยรู้จัก นะครับ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักแค่ชื่อ ของพี่ชาย
ใช่จะรู้จักแค่ชื่อจะไม่ค่อยรู้จักหน้าแต่ส่วนของผมเนี่ยจะรู้จักหมด จะรู้จักกันหมดส่วนมาก
โมโหไหมโกรธไหมโกรธ โกรธมากโกรธมากที่ว่าไม่น่าถึงขนาดนั้น
แต่ในอีกทางหนึ่งคือเหมือนเด็กมันก็ไม่รู้จักด้วยนะครับเด็กไม่รู้จัก
แต่ก็โหก็เอาวางตายเหมือนกันนะเอาวางตายเหมือนกัน
ก็วันนี้ชุดสืบสวนเขาก็ยัง ไล่ตรวจสอบบุคคลที่ทำผิดในเรื่องนี้อยู่นะครับ
เพราะว่ามันมีหลายคนเหลือเกินนะครับวันนี้ยังไปที่ซอยเฉลิมพระเกียรติสิบควบคุมตัวในคามนะฮะ
เป็นวินจักรยานยนต์กลุ่มวินอุดมศุกร์หนึ่งที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุทะเลาะวิวาท
และเชื่อว่ามีส่วนรู้เห็นในการเป็นผู้วางแผนและจัดเตรียมอาวุธ ให้ไปทำร้ายอีกวินหนึ่งเขานะครับ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดนอกจากที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วหกคน
วันนี้มีกลุ่มวินหน้าธนาคารไทยพาณิชย์แปดคนมามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ทุกคนก็เป็นคนที่มีภาพปรากฏในคลิปต่างแต่ทั้งหมดก็ให้การปฏิเสธนะฮะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
โดยผู้กระทำความผิดคนหนึ่งคนใดมีอาวุธ ก็จะต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
เพราะว่านับตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เขาบอกเลยว่ามีร่องรอยหลักฐานที่คาดว่าอย่างน้อยนะ
เหตุการณ์นี้จะมีปืนประมาณสามกระบอกอย่างน้อยนะคะ
ตอนนี้วินที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ก็ไม่มาวิ่งแล้วแน่นอนเป็นวินเถื่อนอยู่แล้ว
ก็มีแค่วินซอยอุดมศุกร์หนึ่งนะคะแต่หน้าปากซอยตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นตลาดทั้งสองฝั่งเลย
ตลาดใหญ่มากแล้วก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยชาวบ้านเขากลัว
เขาก็เลยบอกว่าทหารมาช่วยดูหน่อยได้ไหม
ก็พาคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเลยนะ
บอกว่าขอทหารมาดูแลพื้นที่ตรงนี้ได้ไหม
เพราะคนกลัวอยู่ไม่ไหวแล้วอะ
ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีแกนนำชาวบ้านมาร้องเรียนหลายสิบคนเลย
เขาเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคนในพื้นที่ตรงนั้น
โดยเฉพาะคนที่เขาอาจจะเป็นหยาดผีน้องอะไรของวินนึกออกมา
เขาก็กลัวจะมีแก่แค้นมีอะไรกันหรือเปล่าก็เลยมีตัวแทนเนี่ยค่ะ
มายื่นเรื่องนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องของอิทธิพลตรงนั้นเนี่ย
มันเรื้อรังมานานแล้วแล้วมันก็ลุกลามบานปลายอย่างที่เห็น
อยากจะให้มาดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อยกลัวว่าจะซ้ำรอยอีกค่ะ คือก็บาทที่ตกก็คือแบบเหมือนแบบ ในซอยนี่เงียบเงียบกันหมดเลย แล้วก็คือเขาก็กลัวว่า จะมา
ที่ว่าเอาปรุงปืนมายิงมาอะไรอย่างเงี้ย ทนายรณรงค์บอกว่าจริงๆแล้วมีชาวบ้านมาร้องเรียนเยอะเลยนะคะ

วนเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่อยากจะมาแสดงตัว
สิ่งที่มาเรียกร้องก็คืออยากให้ทหารไปถามข้อมูลจากชาวบ้านได้ไหม
ชาวบ้านไว้ใจน่าจะดูแลรักษาความปลอดภัยได้ดีกว่า
เพราะปัญหานี้มันคาราคาซังมานานมากแล้ว
แล้วตำรวจอยู่ในพื้นที่ก็เหมือนกับแล้วปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้

ทหารมาช่วยเสริมมาช่วยเสริมหน่อยดีไหม

เน้นย้ำในที่ประชุมวันนี้เลย
เพราะหลายฝ่ายถามไปที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐ
มนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าฝ่ายความมั่นคงมีกฎหมายอะไรมารองรับมีอะไรมาดูแลหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่ากฎหมายมันมีรองรับอยู่แล้วแต่จะทำยังไงให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเน้นย้ำไปแล้วค่ะว่าสิ่งที่รับไม่ได้
สถานพยาบาลในโรงเรียนจะต้องหาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้นะคะ
ก็ต้องมาสอบสวนด้วยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงสาเหตุคืออะไร
และทำไมปล่อยประละเลยจนมันบานปลายขนาดนี้

นายกบอกว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจ
ส่วนที่เรียกร้องว่าเพิ่มบทลงโทษให้หนักขึ้นได้ไหม
นายกบอกว่าไอ้บทลงโทษที่หนักขึ้นมันอาจจะช่วยไม่ได้มากนัก
ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายมากกว่า
ว่าไม่ละเมิดก้าวล่วงซึ่งกันและกัน
ผมคิดว่าเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีเลยนะ แล้วผมได้สั่งย้ำในที่ประชุมไปวันนี้ เพราะว่าหลายคนก็ไปถามกับท่านรองนายก ถามว่าหอคงเอ๊ะจะมีกฎหมายมีอะไรก็กฎหมายมีทุกตัวแหละ แต่ปัญหาว่าเราจะทำยังไงให้กฎหมายนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ มันทำงานได้จริง นะผมได้เน้นย้ำไปแล้วว่า สิ่งที่ผมรับไม่ได้หรือประชาชนทั้งประเทศรับไม่ได้คือการ การตีการทำร้ายซึ่งกันและกันในพื้นที่สาธารณะบนถนนทางโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้
ต้องลงโทษโดยเด็ดขาดหาตัวผู้กระทำผิดให้ได้
แล้วเหตุใดเหตุการณ์นั้นจึงเกิดขึ้น
มันเกิดจากการปล่อยปละละเลยของใครหรือเปล่า
อันนี้ต้องมีการสืบสวนลงโทษทั้งหมด
หาผู้รับผิดชอบด้วยนะครับ

ทุกคนก็ต้องพูดจากันให้ดี นะ
เขตใครเขตใครก็ว่ากันมานะ
เพราะฉะนั้นมันก็พูดจากันเสียหายไปเรื่อยมันก็ไม่ดีนะ
ส่วนการแก้ปัญหาที่แถว ซอยอุดมศุกร์เนี่ยนะฮะที่เกิดเรื่องกันเนี่ย
วันนี้มีคณะอนุกรรมการพื้นที่จัดระเบียบวินจักรยานยนต์รับจ้างสี่ฝ่ายนะครับ
มีทหารตำรวจกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ผอเขตบางนา
ได้ประชุมหารือกันว่าจะแก้ไขปัญหายังไงกันดีนะครับ
แล้วก็ได้เชิญวินคู่กรณีมาด้วยนะครับเพื่อจะวางแนวทางแก้ปัญหา
ตกลงแล้วที่ประชุมมีมตินะครับว่าอาจนะอาจจะพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาต
ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ตีกันทะเลาะวิวาดกันทั้งหมดเลย แล้วจัดระเบียบวินใหม่ อืม
ค่ะ อืม นี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็จะได้เข็ดกัน ใช่ไหมวินอื่นที่มีปัญหาก็จะได้รู้ว่า นะคะ
ถึงเวลาเขาเพิกถอนเนี่ยคุณก็ หมดสิทธิ์ทำมาหากิน
ทีนี้วันนี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่งที่เขาวิ่งอยู่ที่หน้าแบงค์ไทยพาณิชย์ ค่ะ
มาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างสองวิน
รวมทั้งตัวของหนุ่มเคอรี่ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาคือผู้ถูกลูกหลง
หรือคือผู้ที่ไปร่วมก่อเหตุด้วยเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ที่อ่านไหนเราเริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะคะคือมันมีคลิปที่หนุ่มเคอรี่ที่เขาเรียกกันในข่าวนะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตตอนแรกที่เข้าใจกันว่าโดนลูกหลง
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจอาจจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งใน ร่วมเหตุการณ์ด้วย
ตกลงน้องเคอรี่เนี่ยน้องที่ขับเคอรี่เนี่ยเขาอยู่วินนี้ไหม

ก็ไม่ค่อยประจำคือว่าถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะไม่ขับ
คือว่าเขาเลิกจากงานเคอรี่พอเลิกเสร็จถ้าวันนี้เขาไม่มีตังค์กินข้าวหรือกินอะไร

แต่ว่าชัดเจนว่าเขาอยู่ร่วมเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันด้วยแน่

ลูกหลง แล้วเขาคือคนที่ลงไม้ลงมือกับคุณประมุขเข้าใจถูกตามคลิปใช่ไหมคะ อ่าทีนี้อ่าไหนๆเราเริ่มตั้งแต่ตอนแรก ใช่ ครับ อ่า ก็ความคืบหน้าค่อยว่ากันต่อ ครับ อืม ค่ะนะคะ ตามต่อตามลำดับค่ะ